ส่วนที่เขื่อนขุนด่านปราการชนเขื่อนใหญ่ที่นครนายกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
ปรากฏว่าช่วงเช้าวันนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเขาไปพบผู้ที่ตกเขื่อนแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่
แถวแถวท้ายเขื่อนเนี่ยฮะ ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะครับ
ประมาณแปดโมงเช้าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับตำรวจสพเมืองนครนายก ได้รับแจ้งเหตุ
มีผู้ที่ตกลงไปเสียชีวิต จากเขื่อนขุนด่านปราการชนที่จังหวัดนครนายกนะครับ
ที่เกิดเหตุพบศพผู้ชายสภาพนอนหงายเสื้อปิดหน้าอยู่บริเวณข้างอาคารปั่นกระแสไฟฟ้า
เขื่อนขุนด่านประการชนนะฮะก็ตรวจสอบกันแล้วนะครับ
พบว่าผู้ตายชื่อนายสมชายยะวงคำอายุสี่สิบหกปีเป็นชาวปราจีนบุรีนะครับ
ตอนเช้าวันนี้มีนักท่องเที่ยวไปเห็นว่าเป็นศพอยู่ที่ท้ายเขื่อนนะครับ
ใกล้ใกล้กับอาคารปั่นกระแสไฟฟ้าของเขื่อนขุนด่านประการชนนะครับ
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเขื่อนให้มาตรวจสอบนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขื่อนขุนด่านปราการชนระบุว่า จุดตรงที่ผู้ตายตกลงไปแล้วก็เสียชีวิต
เป็นจุดสถานที่ห่วงห้ามห้ามคนภายนอกเข้ามาแถวนี้นะครับ
เนื่องจากเป็นอาคารปั่นกระแสไฟฟ้าคาดว่าผู้ตายอาจจะ ลักลอบเดินเข้ามาแถวนี้
แล้วพลัดตกลงไปช่วงเช้ามืด ก่อนสัก สายนิดนึงจะมีคนมาพบศพนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่รปภหลังจากได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวก็ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบ
อยู่ในลักษณะที่ถอด ใช่ไหมครับถ้าตกจากที่สูงเนี่ยกางเกงไม่สมควรที่จะหลุด
อันนี้มันนี่มันในลักษณะที่เหมือนกับว่าเขาจะยืน
ก็ มีอีกรายงานหนึ่งนะครับบอกว่าทางตำรวจได้ตรวจสอบไปยังญาติผู้ตายแล้วนะครับ
ก็ทราบว่าผู้ตายเนี่ยขับรถมาจากบ้านนะครับที่ปราจีนบุรี
แล้วก็ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของทางเขื่อน
พบว่าผู้ตายขึ้นมาที่บริเวณลานจอดรถตอนหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
ก็มาถึงสรรเขื่อนแล้วก็มีลักษณะการเดินวนไปวนมาสักครู่หนึ่ง
ก่อนที่จะตกลงไปด้านล่างอืมซึ่งก็ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ว่าอาจจะพลัดตกลงไปหรือว่าจะตั้งใจตกลงไปอะไรยังไง
นะครับ ก็ ผลชนะสูตรศพนะครับมีกระโหลกศีรษะด้านซ้ายแตกยุบเลือดออกที่ปากกับจมูก
มีบาดแผลฉีกขาดที่หลังศีรษะแขนกับขาก็ ยังไม่พบถึงขั้นหักผิดรูปอะไรนะครับ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงนะครับ
ค่ะตำรวจบอกว่าจากกล้องวงจรปิดเป็นไปได้ว่าผู้ตายน่าจะตัดสินใจกระโดดลงไปเสียชีวิตด้านล่างอาจจะเกิดจากความเครียด
แต่ต้องไปสอบปากคำญาติอีกทีว่าเครียดนะเครียดเรื่องอะไรแล้วก็ตั้งใจฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่า
ก็ต้องไปดูให้ชัดก่อนนะใช่ค่ะอาจจะพลัดตกก็ได้นะครับ